เอาสั้นๆพี่ ถ้าพูดถึงตามหลัก อ่า
บีบีกันเนี่ยคือคุณไม่ต้องได้ไม่ต้องเอาไปเข้าไปเป็นเรื่อง อาวุธเลย
แต่มันเพียงแต่ว่าคำว่าสิ่งเทียมอาวุธปืนคือรูปร่างลักษณะนี่เหมือนกัน
นั้นคุณจะต้องแยกคำจำกัดความบีบีกันให้ออกจากสิ่งเทียมอาวุธปืน
หรือจะรวมก็แล้วแต่ก็ไม่ว่าอะไร
เพื่ออนาคตเพื่อความปลอดภัยของประชาชน
แต่อย่างแบงค์กันเนี่ย ผมคิดว่ามันต้องเป็นกฎหมายที่ต้องเป็นสิ่งเทียมอาวุธปืน
มีความผิดใครเก็บไว้มีความผิด
แต่เวลาจะใช้เนี่ยเพราะมันมีกฎหมายแล้วนำเข้าค้า
แต่ตอนนี้เวลาคุณจะเอาสองอย่างแต่คนที่เอาไปใช้เนี่ยคุณไม่มีกฎหมายเอาไง
คุณต้องออกกฎหมายคนที่เอาไอ้แบงค์กันไปใช้ด้วย
อย่างระยะสั้นเมื่อวานที่ออกมาก็คือให้ในทะเบียนอาวุธปืนทั่วประเทศเนี่ยนะ
งดการออกใบอนุญาตสั่งนำเข้าหรือค้า ซึ่งสิ่งเทียมอาวุธปืนทุกชนิด อ่า
แค่นั้นมาเดิมนี่คือเพราะกฎหมายมันไว้แค่นี้นี่
และไม่อนุญาตให้รายใหม่ขออนุญาตเป็นผู้ค้าสั่งนำเข้าสิ่งเทียมอาวุธปืนเพิ่มอีก
สองขอให้ผู้ครอบครองแบล็งกันบีบีกันหรือสิ่งเทียมอาวุธปืน
ที่อาจจะดัดแปลงเป็นปืนได้
ให้ที่ครอบครองอยู่เนี่ยให้นำไปแสดงและทำบันทึกต่อในทะเบียนอาวุธปืนตามภูมิลำเนา
ซึ่งตนมีทะเบียนบ้านอยู่ ให้กรมศุลกากรตรวจสอบการนำเข้าสิ่งเทียมอาวุธปืนโดยเฉพาะอย่างยิ่งแบล็งกัน
อันนี้เขาเน้นที่แบล็งกันอันนี้ระยะสั้นนะ แบงก์กัน

ถ้าฟังจากระยะสั้นก็คือใครครอบครองแบล็งกันและบีบีกันคุณต้องมาแจ้งและมาลงทะเบียนอย่างนี้

ค้าบีบีกันและแบงค์กัน

มันอาจจะไม่ถึงขนาดนั้น

ผมเห็นด้วยเลยงด งดเลยไม่ให้นำเข้า ไม่ให้นำเข้าไม่ให้ค้าด้วย
ไม่ค้าเพราะมันมีกฎหมายมีมีแค่นำเข้ากับค้าเฉย
คืออย่างตอนนี้แบล็งกันเนี่ย แต่ไม่มีกฎหมายว่าไอ้คนที่เอาไปไง
ดังนั้นถ้าจะแก้คุณก็ต้องออกกฎหมายที่คนที่ครอบครองแบงก์กันนั้นตอนนี้ต้องเอามา
ถ้าไม่เอามาก็ถือว่ามีความผิด
อันนี้เขาบอกว่าคุณ ต้องเอามา นี่ตอนนี้เขาบอกแล้วว่าคุณครอบครองอยู่เนี่ย ก็ออกกฎหมายตัวนี้
คุณต้องมาแสดงและทำบันทึกต่อในทะเบียนอาวุธปืนตามภูมิลำเนาที่มีทะเบียนบ้านอยู่

ผมผมขอย้อนตรงนี้หน่อยนะเพราะเมื่อเมื่อกี้เราก็คุยกันก็คือที่ยาลาที่ว่าเป็นที่เด็กเขาสั่งอะแบล็งกันมาใช้อะ
คือถ้าถ้าจะดูตามระบบก็คือสิ่งเทียมอาวุธปืนคนนำเข้ามามันต้องนำเข้าใช่ไหมพี่

คนที่นำเข้ามาขาย แล้วคนมาซื้อใช้อ่าสมมุติผมผมนำเข้ามาขาย แล้วพี่แต้มพี่วิทยามาซื้อจากผมเนี่ย
ไม่ต้องไปแจ้งกรมการปกครองไม่ต้องไปขออนุญาตอะไรเลย

แล้วพอได้ไปแล้วแบล็งกันได้ไปแล้วก็ไม่รู้แล้ว

ไปประกอบไปใช้อาวุธปืนใช้กระสุนจริงเลย

เหมือนปืนจริงที่คุณต้องไปลงทะเบียนเป็นขั้นเป็น
ขออนุญาตให้มีและใช้วุฒิปืน
ไปจดทะเบียนกับกรมการปกครอง
ช่วงเวลานี้ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งกับการควบคุมแบงก์กันให้เข้มงวดขึ้น
อย่างที่ผู้การว่าที่เราคุยกันอยู่นะครับ
แต่บีบีกันนี่ไม่ควรจะเอาเข้าไปอยู่หรอกครับ

เพราะว่าโดยตัวมันเองเนี่ยทำอย่างไรมันก็ยิงใช้กระสุนจริงไม่ได้
เพียงแค่ออกกฎหมายว่าห้ามมีสิ่งเทียมอาวุธปืน

เพราะว่าคำว่าสิ่งเทียมอาวุธปืนก็คือ
รูปทรงที่เหมือน อาวุธที่มีรูปร่าง

แต่ทีนี้คำถามคือว่าเขาจะมาลงทะเบียนกันไหม

ไม่มีหรอกถ้าถ้าถ้าบีบีกัน

แต่ผมมองว่ามาตรการที่ออกมาเนี่ย มันเป็นมาตรการที่เหมือน
เอาละอาจจะบังคับหรือขอร้องอะไรก็แต่
แต่ต้องพูดถึงว่าต่อไปเนี่ยมันต้องมีโทษทางอาญา
ต้องเข้ามากำหนดโทษถ้าไม่กำหนดโทษนะไม่มีทางหายไป
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ